มาดูกันที่เรื่องที่หลายคนบอกว่ามันเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคนมีบ้าน
โดยเฉพาะบ้านที่ราคาสิบยี่สิบล้านอย่างบ้านพี่พศอานนท์
ใครจะคิดว่าบ้านราคาแพงขนาดนี้
จะไม่ได้กินหรูอยู่สบายค่ะวันนั่งซึมนั่งซับน้ำรั่วทั้งวันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะพจน์อานนท์ปรี๊ดแตกโพสต์เดือดลงอินสตราแกรมค่ะ
ถ่ายภาพมาให้เห็นกันจะเลยว่าบ้านราคาเกือบยี่สิบล้านของเขาเนี่ย
มันไม่มีคุณภาพเอาซะเลยค่ะ
พี่พศบอกว่าซื้อมาไม่ใช่ถูกนะจ๊ะเกือบยี่สิบล้าน
หลังคาบ้านก็รั่วแล้วรั่วอีกค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกโอ้โหไม่ต้องสืบเลยค่ะ

สาเหตุมาจากทางหมู่บ้านเนี่ยสร้างเอาไว้ไม่ดี

ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วค่ะ
ประกาศหาช่างฝีมือดีมาช่วยซ่อมหน่อยจ้า
ตอนนี้ขี้เกียจจะตื่นมาเช็ดน้ำแล้ว
บ้านราคาเกือบยี่สิบล้านดูสภาพคุณดูบ้านสวยใช่ไหมแต่ด้านในบ้านเนี่ยกะละมงกะละมังเต็มบ้านเลยค่ะเพราะว่ารองรับน้ำมันน่าเศร้า ฟังแล้วก็เห็นใจหัวอกคน
ทำบ้านอยู่เหมือนกันบันเทิงไทยรัฐต่อสายตรงอัปเดตกับพี่พศหน่อย

บ้านราคาขนาดนี้ต้องซ่อมกันอีกนานไหม

หาช่างซ่อมเองแบบนี้ค่ะ

มาลองเช็ดกันแบบคนเดียวอะ

แก้ปัญหาไปแล้วทำไมมันถึงรั่วอีก
หลังนี้ประมาณ เจ็ดแปดเก้าปีเองมั้ง
ที่พี่โมโหที่โพสต์เนี่ยหาช่างเนี่ยคือ
ช่างช่างหมู่บ้านก็ไม่ยอมมาทำให้
ทางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะต้องมาดูให้พี่

เราซื้อมาแล้วพอเขาขายได้แล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วไง
เข้าใจไม่มีอะไรจะพูดปวดใจ

ฝนก็ตกหนักช่วงนี้กระมังเต็มบ้านอะพี่
เออดีไม่ดีลื่นด้วยนะอันตรายด้วย
ไม่รู้ว่าใครจะออกมารับผิดชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะจ๊ะ